ก่อนที่จะไปลุ้นอำนาจไปดูกันหน่อยนะครับว่า
สไตล์การชกของทั้งคู่นั้นเป็นอย่างไร
ครับติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
นับเป็นความยิ่งใหญ่กับการป้องกันแชมป์ของอำนาจเกษตรพัฒนา
พบกับคู่ปรับเก่านะครับจอริวคาซิเมโลชาวฟิลิปปินส์
ต่อหน้าบุคคลสำคัญในวงการกำปั้นทั่วโลกครับ
อำนาจยังได้รับรางวัลแหวนทองเกียรติยศ
ซึ่งได้รับจากที่อำนาจสามารถป้องกันแชมป์ได้ สาม ครั้ง

ซึ่งก็จะรับในงานประชุมใหญ่ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อำนาจจะต้องชนะ ในการชกไฟนี้ให้ได้
เอาละครับมาดูเส้นทางการเป็นแชมป์โลกของอำนาจเกษตรพัฒนานะครับ

ชกที่จังหวัดนครราชสีมาก็เอาชนะคะแนน
แล้วก็มีโอกาสได้ป้องกันแชมป์ถึงห้าครั้งด้วยกันนะครับ
จะเห็นข้อมูลจากกราฟิก immersive ที่ขึ้นด้านข้างผมนะครับ
ว่าห้าไฟที่ป้องกันแชมป์นี่ชนะมารวดเลยนะครับ

ก็จะได้รับรางวัลดังกล่าวนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่อยากให้คุณผู้ชมเองคอยติดตามและให้กำลังใจ

กับคู่ปรับเก่าอย่างคาซิเมโลที่จะเกิดขึ้นที่จีนนะครับ
ก็ไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดสดเวลา สองทุ่มถึง สี่ทุ่ม
ให้แฟนๆชาวไทยได้ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้อำนาจ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจีนครับ